มองบันเทิงไทยรัฐก็รอเสิร์ฟอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ

บางทีดูบันเทิงไทยรัฐก็สบายผ่อนคลาย

แต่บางคนบอกว่าขอที่มันมีเยียวยาแบบว่าสัมผัสได้ไหมจ๊ะ

ตัวพ่อของธาตุแมวแล้วแต่ละตัวเขาเนี่ยชื่อแปลกนั้นเลย

รักเป็นลูกเลยคุณมีทั้งความน่ารักแสนสนพี่ซันนี่
บอกเลยว่าแมวของพี่เขาเนี่ยมันเกินต้านเหลือเกิน
คือแมวแบบทำให้ตกหลุมรักตลอดเลย
จากผู้ชายมาสนิ่งพออยู่กับเต้าเหมียวแล้วก็เสียทรงเลยนะคะคุณผู้ชม
เออนะคะจากพี่ซันนี่คนนี้เป็นธาตุแมวเหมือนกัน
เป็นเกาหลีสายเลือดไทยคนนี้ก็หลงรักไอ้เต้าเหมียวอย่างแรงเหมือนกัน

หรือจะเป็นตอนที่เอาเท้ามานวดให้

ฉันอยากสิงร่างแมวแบมแบม

ขอเป็นนางนวดให้แบมแบมได้ไหม

มีรูปกับเต้าเหมียวขนฟูอยู่สองตัวเหมือนกัน

นาทีนี้ไม่โฟกัสแมวแล้ว
แพ้ขนแมวเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่มีขนดิฉันโอเค
คุณรู้ได้ยังไงว่ามี นี่แหละค่ะ

เพราะว่ามีคนส่งน้องมาให้เลี้ยง
พอได้ดูแลก็หลงรักไม่ไหวเลยล่ะค่ะ

แต่ว่าน้องตอนนี้กำลังป๊อปปูล่ามาก

จริงไม่เคยคิดว่าตัวเองชอบแมวมาก่อนนะครับ
ก็เป็นแมวสองตัวแรกที่เลี้ยง
แล้วก็รู้สึกว่ามันเพลินมาก
เห็นไหมใครก็

น่ารักทั้งเหมียวน่ารักทั้งคนเลี้ยงเลยนะคะ